สำคัญคือทุกคนอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
สำคัญมากคือเพื่อนที่อยู่บนเรือด้วยกัน
เพื่อนเพื่อนอีกห้าคนนะคะชายสามหญิงสองอะ
คนนี้จะสำคัญมากเลยนะคะเราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทีนี้ค่ะถามว่าบนเรือมีใครอยู่บ้าง
และทำไมเพื่อนบนเรือจนถึงวินาทีนี้
ยังไม่ออกมาให้ข้อมูลแบบชัดเลย
จนทำให้ตอนนี้มันมีหลายประเด็นที่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามว่าข้อมูลมันยังสับสน

คนก็เรียกร้องคุณกระติกที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้
คือผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนะคะ

แต่คุณกระติกก็ยังไม่ออกมาให้ข้อมูลอะไรเลย
ทั้งทั้งที่เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคะเรื่องสำคัญนะคะ ครับ
คือทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
พันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต

ตำรวจเองยังแปลกใจเลยอะค่ะ

หลังจากที่ตำรวจสายตรวจได้รับแจ้งและลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทำไมไม่มีเพื่อนของคุณแตงโมอยู่เลย
แล้วเพื่อนที่อยู่บนเรือด้วยกันหายไปไหนหมด ครับ
มีแค่พยานแวดล้อมที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
คอยให้ข้อมูลกับตำรวจ อืม
มีเพื่อนผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ตรงนั้น
และเพื่อนผู้หญิงคนนี้ตกใจพูดวกไปวนมา
เหมือนคงช็อกและตกใจมาก และไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับตำรวจ ครับ
อันนี้ผู้กำกับสพเมืองนนทบุรีบอกเองเลยนะคะ
เพื่อนอีกตั้งห้าคนหายไปไหนเหลือผู้หญิงอยู่คนเดียว
ตกใจพูดวกวนไม่ให้ความร่วมมือ
ตำรวจขอชื่อ คนที่อยู่บนเรือ ครับ

ไม่พูดออกมาแต่จดชื่อใส่สมุดให้ เนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกว่าขอลงเรือไปค้นหาของก่อน
เนี่ยนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้กำกับสพเมืองนนทบุรีค่ะ

ประมาณห้าทุ่มแล้วนะครับครับรับแจ้งปุ๊บก็ไปถึงที่เกิดเหตุทัน
ได้รับความร่วมมือเท่าไหร่เขาคงลักษณะคงตกใจหนึ่งแล้วก็อาจจะกลัวความผิดอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ใช่ครับยังไม่ได้ยังไม่ได้พบใครเลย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
เขาเขียนใส่สมุดจดให้กับตำรวจและเขียนแค่ชื่อแตงโม

คนก็เลยจะแม่อดสงสัยไม่ได้
และถามว่าเพื่อนผู้หญิงผมยาวคนนี้คือใคร
ใช่ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมหรือเปล่า
คุณกติกใช่ไหม ใช่หรือเปล่านี่นะคะ
คือตำรวจสายตรวจที่มาถึงเนี่ยค่ะ
พยายามจะถามข้อมูลนะคะครับ
แต่เธอก็โวยวายตำรวจเหมือนกับว่าทำไมมาช้า
เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะคะ
นี่ก็คงจะเป็นเพื่อนของคุณตังโม
ที่ทางตำรวจพูดถึงว่าเหลืออยู่แค่คนเดียว

คำถามก็คือว่าเอาแล้วที่เหลืออีกสี่คนไปไหนกันหมด

หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่กับพี่ชายของคุณแตงโม
ก็มาถึง ท่าเรือท่าน้ำตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่กำลังค้นหากันอยู่นี่เข้าตีสี่แล้วนะฮะ
ของคืนที่ผ่านมานี่คุณแม่ของคุณแตงโมนะครับ
คือคุณแม่ก็นี่ฮะร้องไห้นะครับ
แม่บอกว่าไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับคุณตังโมมาสองวัน
เนื่องจากแตงโมไปเยี่ยมคุณป้าที่ภูเก็ต
พอมารู้ข่าวก็รีบติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัว
ก็คือกระติกเลยเพราะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของลูกสาวไง

แต่ติดต่อไม่ได้ คือความจริงก็ไปนั่งเรือมาด้วยกันนั่นแหละ ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่บอกแม่ติดต่อไม่ได้แม่ก็แปลกใจมากว่าเอาผู้จัดการส่วนตัว
ไปกับลูกสาวลงเรือไปด้วยกัน แล้วลูกสาวตกเรือทำไมถึงติดต่อไม่ได้
จนที่นักข่าวไปเจอเมื่อเช้ามืดนะฮะตีสี่นะครับ
คุณแม่บอกว่า คือไม่มีใครบอกเลยไม่มีเพื่อนคนไหนบอกแม่เลยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว มารู้ข่าวจากคนอื่นที่ไม่ได้อยู่บนเรือลำเดียวกันเลยนะ
แล้วถึงมาที่ท่าเรือตรงนี้ครับ โทรหาผู้จัดการแต่ไม่ติดเลย ไม่รับสาย แปลกมากที่ผู้จัดการไปด้วยนะคะไปด้วยกันแต่ไม่ติดต่อคุณแม่เลย จนถึงเดี๋ยวนี้ แล้วก็ได้ข่าวว่าเรือที่น้องนั่งไปเนี่ย ก็หนีไปแล้ว ก็ตามตัวไม่ได้เจ้าของเรือไม่มีใครบอกเลย
สันนิษฐานไม่ถูกว่าตกน้ำพลัดตกหรือว่าอะไรยังไง
เพราะว่าทุกคนก็อยู่ดีแต่ทำไมแตงโมต้องตกไป
แล้วเนี่ยฮะตอนที่นักข่าวคุยกับคุณแม่แล้วก็พี่ชายคุณตังโมอยู่สักพักหนึ่ง
มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมานะครับบอกว่าเป็นเพื่อนคุณแตงโม
แล้วพาคุณแม่เดินไปที่รถตู้ บอกจะพาไปเจอกลุ่มเพื่อนแตงโม
นี่นักข่าวก็พยายามจะเดินไปด้วยนะฮะ
เพื่อจะไปดูว่าเออไปไหนอะไรยังไงกันเผื่อจะมีร่องรอยคุณแตงโม
จนกระทั่งจะขึ้นรถตู้อยู่แล้วคุณแม่ไม่ขึ้นนะครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับแม่เนี่ยได้คุยกับปลายสาย

แต่คุณแม่คุณแตงโมเนี่ยคือคนก็คุยกันเยอะเลย

เพราะว่าเสียงปลายสายที่คุณแม่สนทนาด้วยเนี่ย
คือคุณแม่คุยด้วยประมาณว่าทำไมไม่ติดต่อแม่

ข่าวแตงโมนี่ที่พลัดตกเรือเนี่ยอยู่ที่ไหนอีกไกลไหม
แม่จะเดินไปได้ไหมทำไมต้องไปไกลขนาดนั้น

ที่สำคัญก็คือประโยคที่คุณแม่บอกปลายสายไป
บอกว่าแม่แม่ปิดข่าวไม่ได้หรอก

นี่มันเรื่องใหญ่นะฮะ ค่ะ

มันไปด้วยวิธีไหนล่ะ

คุณแม่จะเดินไปได้ไหม
ทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นเพื่ออะไรคะ?
คุณแม่ว่ามันปิดไม่ได้หรอกนะ

แล้วกระติกนั้นอยู่ตรงนี้ด้วยไหมคะ?